คุณผู้ชมคะช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะในพื้นที่สพเสม็ดที่จังหวัดชนบุรีแล้วเอ่อ
ทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีผู้ชายคนนึง
ว่าน่าจะเครียดด้วยเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของปัญหาหนี้สิน
กระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียมค่ะแล้วก็ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
ผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในเครื่องแบบของพนักงานรักษาความปลอดภัย
เครื่องแบบรอปภค่ะเนี่ยค่ะมีคนแจ้งเจ้าที่ก็รีบไปตรวจสอบ
ช่วงเที่ยงสิบห้านาที เป็นอาคารบีของคอนโดมิเนียม
ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็ไปตรวจสอบ
ไปพร้อมกับทางกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์
พอไปถึงเนี่ยค่ะพบร่างนายมณัฐอินพุ่มอายุห้าสิบแปด
ยังอยู่ในชุดเต็มยศเป็นเครื่องแบบของพนักงานรักษาความปลอดภัย
ซึ่งนายมณัฐคนนี้ก็เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของอาคารนี้ล่ะค่ะ
ข้างศพยังมีกระบองตกอยู่เลยอะที่เป็นแบบสำหรับรอปภเขาจะมีอะนะ
ที่ศีรษะมีบาดแผลเป็นแบบแผลชะกันเลยนะคะคอหักขาสองข้างเนี่ยหักจนผิดรูป
จากการตรวจสอบดาดฟ้าชั้นเก้าไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
มีแค่หมวกของผู้ตายตกอยู่ใบหนึ่งก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะทีนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าผู้ตายขึ้นลิฟต์ไปที่ดาดฟ้าของอาคาร
แต่ก็ดูเหมือนกับว่าก็ขึ้นลิฟต์ไปปกติไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิรุธนะคะ
ไปสักพักหนึ่งมีคนมาเห็นว่าเป็นศพอยู่ที่พื้นแล้ว
นางนิ่มอนงคือเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่าผู้ตายเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเป็นประจำ
ก็มีอาการป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรคเลย
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คิดสั้นฆ่าตัวตาย
คงเคยมีอะแต่ป้าก็ไม่รู้แหละป้าก็แค่นั้นเนี่ยป้าก็เป็นแม่บ้านมาสามปีแล้ว เรารับทราบจากมี แม่บ้านหรือคนที่ดูอยู่ในนี้ครับที่ในในคอนโดเนี่ยเขาบอกว่า
คุณมณัฐเนี่ยก็เคย บ่นให้ฟังหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีก็คงจะเครียดครับ ในเรื่องนี้ในเบื้องต้น
แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยผมคงต้องรอตรวจพิสูจน์จาก
สถาบันนิติเวชประกอบด้วยครับหลายอย่าง
แล้วก็ทางกองพิสูจน์หลักฐานสูงสุดสถานที่เกิดเหตุทั้งหมด
ซึ่งผมได้สั่งการทางพนักงานสอบสวนมาแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ที่โรงพยาบาลชนบุรีก็เบื้องต้นคาดว่า
เป็นลักษณะของการคิดสั้นฆ่าตัวตาย
กระโดดลงมาจากดัดฟ้าของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าปัญหาเรื่องของความเครียดนี่
สำคัญมากนะคนใกล้ชิดคนในครอบครัว
ก็จะต้องคอยดูแลคอยให้กำลังใจ

แล้วก็ก่อเหตุฆ่าตัวตายกันมากขึ้นด้วยใช่
ต้องคุยกันต้องหันหน้าเข้าหากัน